คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สงขลาค่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งนะคะ
เสียหลักแหกโค้งพุ่งตกเหวลงไปเลย ดูสภาพรถแล้วน่าตกใจมาก
ดูสิคะ แต่ตอนที่ไปกู้ซากรถ โอ้โห ครับ
คนขับอยู่ไหนอะเอาเหรอฮะคนขับไม่อยู่
ตอนแรกคนที่เขาไปดูที่จุดเกิดเหตุเขาก็สงสัยเอ๊ะ
คนขับเป็นตายร้ายดียังไงหรือร่วงตกลงไปมากกว่านี้
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคนขับครับสุดท้ายคนขับนู้น
ไปพักบ้านญาติแล้วค่ะ บาดเจ็บนิดเดียวแต่ดูสภาพรถสิ
นี่ค่ะคนขับไม่เป็นอะไรเลยเหรอบาดเจ็บนิดหน่อย
คือพอชนปุ๊บเขาก็เดินออกไปไปอยู่บ้านญาติไปพักผ่อน
เจ้าหน้าที่ก็หากันใหญ่เลย ครับ ใช่ทิ้งรถเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ตำรวจภูทรนาม่อมค่ะไปตรวจสอบนะคะบริเวณโค้งหมีตาย
ถนนสายเอเชียขาเข้าอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลานะคะ
รถตกลงเหวไปค่ะก็ตรงนั้นเนี่ยมีป้ายบอกทาง
มีราวสะพานที่ถูกรถคันนี้ชนด้วยนะคะขอบทางมีรอยดินแบบกระจุย
กันชนรถหลุดพลิกตกลงไปในเหวต้นไม้เนี่ยล้มเป็นทางเลย
แผ่นป้ายทะเบียนตกอยู่ในพงหญ้าข้างทางค่ะทะเบียนขอไข่ลอลิงแปด
สงขลานะคะกู่ภัยตำรวจก็ลงไปดูเป็นรถมิซูมิชิมีหราสีดำ
นี่นะคะทะเบียนรถพังยับเลยค่ะนี่นะคะแต่ไม่มีคนขับ
ไม่มีคนเจ็บไม่เห็นใครเลยเจอแต่รถก็เลยหากันว่าเอ๊ะคนขับ
ผู้โดยสารกระเด็นตกลงไปไหมเสียชีวิตไหมหรือยังไงกันแน่
เขาหาอยู่แบบสองสามชั่วโมงนะคะครับจนตำรวจเนี่ยตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้
ตรวจสอบจากทะเบียนรถ ก็เลยรู้ว่าคนขับ เป็นเจ้าของรถที่ชื่อว่า
นายสนทยาชินภาษเป็นชาวจังหวัดปัตตานี
ก็เลยไล่ตรวจสอบไปปรากฏว่าอ๋อเขาออกจากจุดเกิดเหตุไปนานแล้ว
ชนปุ๊บเขาก็บาดเจ็บนิดเดียวเขาก็ออกจากรถไปเลยนะคะ
ก็เลยติดต่อไปนะคะตัวคนขับก็บอกว่าตอนขับรถเนี่ย
ฝนตกถนนลื่นก็เลยเสียหลักแหกโค้ง
พุ่งตกลงไปตกลงไปในเหวรอดแบบปฏิหารมาก
เขาบอกว่าจุดตรงนี้ค่ะกลางคืนมืดนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูช่วงทางโค้งแบบนี้ค่ะคือถ้าฝนตกถนนลื่นก็อันตราย
ถ้าขับเร็วยิ่งอันตรายนะคะ ข้างก็เป็นเหวเป็นหุบเขาด้วยอะค่ะ
ส่วนซากรถที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ นี่นะคะ
ก็คือประสบอุบัติเหตุเมื่อคืน ครับ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้นำขึ้นมาค่ะก็ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะนำซากรถขึ้นมาได้นะคะส่วนตัวคนขับก็ต้องเข้าพบตำรวจด้วยนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมีทรัพย์สินของทางราชการเขาเสียหายด้วยไงฮะ
แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีจริงจริงที่ไม่เจ็บอะไรมากครับ